เห็นตำรวจซิ่งรถเก๋งหลบหนีเลยแต่ว่าสรุปสุดท้ายไปตกข้างทาง
แล้วนอกจากตกข้างทางแล้วยังไม่สิ้นฤทธิ์ด้วยนะคะกะจะทำลายหลักฐาน
ตำรวจรวบตัวไว้ได้ถามว่าเอาเงินไปทำอะไร
มาทำสิ่งผิดกฎหมายแบบนี้บอกว่าจะเอาไปเป็นสินสอด
เดี๋ยวจะแต่งสาวแล้วไม่มีเงินไปแต่งเขาเนี่ยนะคะ
แต่ไม่ไม่ต้องต้องห้ามจับเกี่ยวกับเรื่องของยาเสพติด
คิดได้ค่ะพยายามแกะถุงพลาสติก
ซึ่งในนั้นมันมีไอซ์โปรยทิ้งไปเลยเทลงน้ำ
พยายามจะทำลายหลักฐานแต่ตำรวจค่ะกระโดดล็อกตัวเอาไว้
สรุปแล้วเจอไอซ์อยู่ในถุงยี่สิบกรัม
สอบสวนผู้ต้องหาชื่อว่านายธีรศักดิ์เพียวอยู่เนี่ยนะคะ
ไม่มีอาชีพเป็นหลักแหล่งเช่าห้องอยู่กับแฟนสาวค่ะ
แล้วก็เล่าให้ตำรวจฟังบอกรับซื้อยาบ้ามาจากเพื่อน
เอามาแบ่งขายเก็บเงินไว้แต่งงานครับคุณตำรวจ
เพราะพ่อแม่ของฝ่ายหญิงเนี่ยตั้งค่าสินสอดไว้ตั้งสองแสนบาท
แล้วก็บอกว่าหลังจากนี้ถ้าได้สองแสนบาท
เลิกขายยาแล้วนะแต่มาจับได้ก่อน
หลังจากนั้นเนี่ยนะคะต้องขยายผลต่อไปที่ห้องซิ

แงะตุ๊กตาที่อยู่ในห้อง
ไปเจอยาบ้าอีกหนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบสามเมตร
ไอซ์อีกสี่สิบกรัม
ที่มาที่ไปก็คือสอบสวนขยายผลจากการจับกลุ่มตัว
พ่อค้ายาบ้ารายหนึ่งชื่อว่าไนก้อเนี่ยนะคะ
และนายกอก็ซัดทอดบอกว่าโทรศัพท์สั่งซื้อ
มาจากนายธีรศักดิ์นี่แหละแล้วก็นัดหมาย
ให้ส่งที่ริมคลองชลประธานสายสาม